นะครับ ขอแทรกคิวนิดนึง เขามาตามนัด นายสันทนะเสนอตัวเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีครับ
บอกว่าดูแลได้เลยนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยแต่ถ้าไม่ได้ โอ้โห โอเคในกลุ่ม ทุน
แต่ถ้าไม่ได้บอกว่าจะตรวจสอบทุกตำแหน่งอย่างเข้มข้นเลยนะครับ
ในสันทนประยูณรัฐครับอดีตตำรวจสันติบาลครับก็มายื่นหนังสือแสดงความประสงค์
นะมายื่นถึงนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีโดยมีเจ้าหน้าที่พรรคเพื่อไทยเป็นตัวแทนรับหนังสือ
สันทนะระบุว่าขณะนี้การจัดตั้งคณะรัฐมนตรี
ใกล้จะนิ่งแล้วและเรื่องตำรวจก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ
แต่นโยบายของนายเศรษฐาเนี่ยเน้นเป็นเรื่องเศรษฐกิจปากท้องใช่ไหม
ก็ต้องยอมรับว่ามันแยกกันไม่ได้หรอกระหว่างเศรษฐกิจสังคมตำรวจ
แม้เศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดีแต่ตำรวจก็ต้องดูแล
ซึ่งวันนี้นะยังมองไม่เห็นว่าใครจะมาดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
เขาก็เลยมาแนะนำตัวแล้วมาขอโอกาสทำหน้าที่
ในตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะ
เพราะไม่ต้องการให้มีการซื้อขายตำแหน่งข้าราชการตำรวจในรัฐบาลของนายเศรษฐา
หวังว่าเพื่อไทยจะให้โอกาสแต่หากไม่ได้ตำแหน่งอะ
ตกลงอันนี้มาเสนอตัวใช่ไหมลองฟังคุณสันทนะฮะ
ไม่อยากให้มีการซื้อขายตำแหน่ง ข้าราชการ ตำรวจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ในรัฐบาลคุณเศรษฐา แม้ว่าจะอาจจะไม่ได้ให้ผมนะเป็นที่ปรึกษาอันนี้สุดแล้วแต่
และผมหากผมมีโอกาสผมก็จะบอกผมก็จะทำเพราะทุกอย่างสำหรับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ผมหลับตาเห็นหมด เห็นลึกด้วย ผมทำหนังสือมาก็แนะนำตัวเสนอตัว
มันก็เอกสารสองแผ่นนะเดี๋ยวผมส่งให้ทุกท่าน
ก็ไม่ได้ปกปิดอะไรหลังจากเข้าในระบบผมยื่นแล้ว
เขาลงรับผมก็จะส่งให้พวกท่านอ่านดู
ของคนที่จะมาเป็นที่ปรึกษาท่านเนี่ยท่านบอก
โอ้โหมีคนเสนอมาเป็นจำนวนมากเลยก็จะรับไว้พิจารณานะครับ

ผมมาเสนอตัว